ข่าวนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเดินข้ามถนนปรากฏว่าโดนรถคันแรกเฉียว
พอเฉียวแล้วปั๊บเนี่ยกระบะอีกคันนึงตามมาขับทับเสียชีวิตนะคะ
นี่เป็นกล้องหน้ารถคุณผู้ชมสังเกตดูดีดีนะคะเนี่ยเป็นจังหวะที่รถคันแรกเฉียว
แล้วหลังจากนั้นรถที่ตามมาคันหลังของคันที่ติดกล้องเนี่ยค่ะทับจนทำให้ผู้ชายที่ข้ามถนนเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ
นี่ตอนขับมาก็แทบมองไม่เห็นคนข้ามเหมือนกันนะ มันเร็วมาก
ถ้าเกิดเราไม่ทำลูกศรเหลืองให้คุณผู้ชมสังเกตเนี่ยนะคือมันแวบเดียวเท่านั้นเองค่ะ ครับ
คันนี้เนี่ยเป็นรถคันแรกที่เฉียวผู้ชายไปนอนบนถนนเนี่ยนะคะเนี่ย จังหวะนี้เลยคุณผู้ชม โอ้โห ครับ
แล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงถนนเทพรัฐที่กิโลเมตรที่ สิบสอง ตำบลราชาเทวะที่บางพลีสมุทรปราการนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพบางแก้วก็มาตรวจสอบ
ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตก็เป็นชายไทยไม่ทราบชื่อนามสกุล
เพราะว่าค้นศพแล้วเนี่ยไม่เจอเอกสารติดตัวนะคะ
อายุประมาณห้าสิบปีสภาพขาหักทั้งสองข้างเลย
โหลกศีรษะแตกแล้วห่างออกไปประมาณร้อยเมตร
ก็เจอรถกระบะรถกระบะคันนี้นี่แหละที่เป็นคันขับทับ
จนทำให้คนข้ามถนนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งกระบะตู้ทึบอีซูซูสีขาวทะเบียนป้ายแดงลอลิงหก
กรุงเทพมหานครคันนี้จอดอยู่เลนซ้ายสุด
แล้วดูกันชนหน้าขวาชำรุดกระจกมองข้างขวาก็หัก
แล้วก็มีนายดวงสมพงศ์มั่งสิริอายุ สามสิบสาม ปีเป็นคนขับ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนนั้นเนี่ย
กำลังขับรถบรรทุกสินค้าคันนี้ไปส่งที่ขอนแก่น
ทีนี้ตอนขับมาถึงเนี่ยก็วิ่งมาที่เลนกลางความเร็วพอประมาณนะคะ
ปรากฏว่ามีคนมาตัดหน้าแบบกระชั้นชิด
หลบแล้วแล้วก็ไม่พ้นเลยชนผู้ชายคันนี้
สรุปคันที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นคันแรกที่เฉียวนะคะ
ทีนี้พอเขากระเด็นไปอยู่เลนขวา
ปรากฏว่ามีกระบะอีกคันนึงที่เป็นกระบะคันดำเนี่ย
วิ่งตามมาจนทับ ก็ทำให้เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็นำตัวคนขับกระบะต้องทั้งสองคันเลยแหละ
คันขาวที่เป็นรถบรรทุกรวมถึงกระบะคันดำเนี่ย
สอบสวนที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนศพผู้ตายเนี่ยนะคะก็มอบให้กับมูลนิธิ
ร่วมกับตันยูนำส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาล
รามาธิบดีจักรินนรึบดินบางพลีสมุทรปราการ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ